หน่วยงานทั้งภาครัฐเองก็ตรวจสอบติดตามอยู่นะคะเรื่องของความปลอดภัย
แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อวานนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ปฐุมธานี
พบกระเป๋าต้องสงสัยเหมือนกันนะคะอยู่ที่บขศรังสิต
มาเก็บกู้แล้วก็ทำลายกระเป๋าใบนี้เนี่ยค่ะนาทีที่กำลังทำลายวัตถุต้องสงสัยนี้นะคะ
ภายในสถานีขนส่งรังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ก่อนได้เข้าตรวจสอบกระเป๋านะคะพบอีกครั้งว่าภายในกระเป๋าเนี่ย
มีเสื้อผ้าคล้ายเสื้อผ้าของคนขับรถแท็กซี่และมีเครื่องใช้ส่วนตัว
มุดบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น
ระบุชื่อนายศักดาเพ็ญนรงค์
ซึ่งไม่พบว่าภายในนั้นมีระเบิดหรือว่าอุปกรณ์การทำระเบิดแต่อย่างใดนะคะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็มีรายชื่อแหละว่านายศักดาเพ็ญนรงค์ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะติดตามตัวนายศักดามาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งว่ากระเป๋าใบนี้เป็นยังไงมายังไงนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าสถานการณ์มันมันทำให้คนไม่มั่นใจแล้ว
เห็นอะไรแปลกนี่ก็ต้องเฝ้าระวังกันให้ดี